วันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองเกิดขึ้น

กรณีที่กลุ่มคนอยากเลือกตั้งเขาไป
เรียกร้องอยากให้มีการเลือกตั้ง

แล้วเขาบอกว่าจะเคลื่อนตัวจาก
มธมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

แต่ที่สุดแล้วก็ไม่สามารถฝ่าแนวกั้นของตำรวจควบคุมฝุงชน
ตำรวจจากหลากหลายหน่วยงานไปได้นะคะ

แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณสะพานมะขวานรังสรรค์แก่นำอยู่สองจุด

จุดแรกมธก็จะเป็นจานิวรังสิมันโรมแล้วก็โตโต้
อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณสะพานมะขวานรังสรรค

จุดแรกเนี่ยคือตำรวจควบคุมตัวไปแล้ว

แล้วก็ล่าสุดเนี่ยคือ สิบห้านาฬิกาสามสิบที่ผ่านมา
จุดที่หน้าธรรมศาสตร์แกนนำมอบตัวเองนะคะ
ก็คือเดินทางไปมอบตัวเองที่สนชนะสงคราม

เกี่ยวกับเรื่องของการที่อยากจะให้นำมวลชน
จากหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไปรวบรวมกับอีกจุดหนึ่ง
กระบวนการทั้งหมดที่พูดไปก็คือจบลงแล้ว
แล้ววันนี้เองนะคะทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ติดตามในหลายจุดด้วยกันนะคะ
ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตอนนี้ความเคลื่อนไหวเป็นอย่างไร

สะพานมะขวานรังสรรค์อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญ

แล้วก็มีการควบคุมตัวแกนนำเหมือนกันนะคะ
รวมทั้งสนทั้งที่สนชนะสงครามและที่สนพญาไทย
ซึ่งเป็นจุดที่แก่นำไปมอบตัว
และมีการควบคุมตัวแก่นำไปอยู่ที่นั่นตอนนี้
เอาล่ะคุณผู้ชมนับจากนี้ไปไล่เลี่ยงกันทีละจุดนะคะ

จุดแรกกันก่อนเลยคือที่หน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
จุดนี้ช่วงประมาณบ่ายสามครึ่งที่ผ่านมา
แกนนำสามคนก็คือรังสิมันโรมจานิวโตโต้
มอบตัวกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่าให้ประชาชนที่มาชุมนุมกลับบ้าน
แต่ปรากฏว่ายังมีผู้ชุมนุมบางส่วนยังไม่ยอมกลับนะ
เพราะฉะนั้นแล้วสื่อมวลชนก็ดีตำรวจก็ดี
ก็ยังคงต้องทำหน้าที่กันต่อไปนะคะ
ไปดูบรรยากาศล่าสุดสดที่หน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณนำโชค
พร้อมที่จะรายงานสดบรรยากาศกลับเข้ามาแล้วนะคะ

ครับบรรยากาศที่หน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ
ขณะนี้การชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งก็ได้ยุติลงแล้วนะครับ
หลังจากที่แก่นำนั้นได้ประกาศยุติการชุมนุมนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศการแถลงการยุติการชุมนุมก่อนหน้านี้กันครับ

เป็นผลมาจากการที่มีแก่นำบางส่วน
และผู้ชุมนุมที่เดินทางไปยังธรรมเนียบ
รัฐบาลนั้นถูกควบคุมตัวและให้สลายการชุมนุมนะครับ
ทำให้พื้นที่จุดนี้เองแก่นำจำเป็นที่จะต้องยุติการชุมนุม
เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องผู้ร่วมชุมนุมนะครับ
เราจะย้อนไปดูเหตุการณ์ก่อนที่จะถึงการยุติการชุมนุมนะครับ
ได้เกิดความชุนละมุนขึ้นเล็กน้อยนะครับ
แก่นำนั้นได้เรียกรวมพลผู้ชุมนุมให้ตั้งแถว
เป็นหน้ากระดานเรียงสามเพื่อผลักดันแผงเหล็กของตำรวจ

เกิดการยื้อยุดกันไปมาระหว่างตำรวจและผู้ชุมนุมหลายรอบ

ก่อนที่ทางแก่นำนั้นจะสั่งให้ผู้ชุมนุมยุติยุติการผลักดันนะครับ

ส่วนทางเจ้าหน้าที่เองนั้นก็ได้ขึ้นรถขยายเสียง
ประกาศแจ้งเตือนผู้ชุมนุมถึงการกระทำความผิดกฎหมาย
พร้อมทั้งแจ้งเตือนให้ผู้ชุมนุมนั้นแยกย้ายการชุมนุมครับ
จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าเจรจากับนายรังสิมันโรมแก่นำกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
เพื่อไม่ให้เกิดการผลักดันโดยในรังสิมันนะครับ
ยื่นข้อเสนอว่าจะใช้ตัวเองนะครับเป็น
เป็นตัวเป็นตัวที่จะให้ตำรวจนะครับเข้าจับกลุ่ม
เพื่อแลกกับการให้ผู้ชุมนุมนั้นไปยังธรรมเนียบรัฐบาล
มันเป็นเรื่องที่ตัดสินใจ ไม่เคยง่ายนะครับ
ที่จะต้องตัดสินใจ ไปอยู่ใน คุกนะฮะ
แต่ว่าวันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่า
ภารกิจประวัติศาสตร์นะครับ ที่พวกเราได้ก่อ ได้ทำร่วมกันมา
ตั้งแต่คืนเมื่อวานจนถึงวันนี้

ผมรู้ถึงความเศร้าโศกดี
แต่มันเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ทุกอย่างนั้น
ยุติลงด้วยความสงบ

ขอให้พี่ตำรวจนำรถมาเลยครับ
ผมรังสิมันต์โรม ศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์

จะขอมอบตัวหน้าที่ตรงนี้ เพื่อให้แน่ใจได้ว่าจะไม่มีความรุนแรงใดๆเกิดขึ้นอีกในวันนี้ขอบคุณครับ นายรังสิมันต์โรมนะครับและนายศิรวิทย์เสรี
วัฒน์หรือว่าจานิวนะครับตอนนี้นั้นก็ได้เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะครับโดยเดินทางไปที่
ชนะสงคราม การชุมนุมที่ยุติลงในวันนี้นะครับทางแกนนำนั้นบอกว่านี่ไม่ใช่
การยอมแพ้นะครับแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะต่อสู้กับอำนาจคอสชหลังจากที่

จากหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ ขอบคุณคุณนำโชคบุญชูนะคะ นั่นก็เป็นบรรยากาศล่าสุด
ณบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่มีความเคลื่อนไหวตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
สรุปล่าสุดคือแก่นำสามคนรังสิมันโรมจานิวโตโต้ปิยรัฐ
ส่วนอีกหนึ่งจุดที่เราจะไปติดตามก็คือสะพานมัคควานรังสรรค์จุดนี้มีความสำคัญเพราะว่ากลุ่มแกนนำ
ก็คือนำโดยนายอานนท์นางสาวชนทิชานางสาวนัทถานายเอกชัยและนายโชคชัย

มวลชนบางส่วนมาที่จุดนี้เดินเท้ามาที่จุดนี้
แล้วก็มีการอ่านคำแถลงการแสดงจุดยืนของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งด้วยนะคะ
ทีนี้หลังจากที่แกนนำที่อยู่หน้าธรรมศาสตร์
มีการประกาศยุติการชุมนุมไปแล้ว
จุดนี้ก็ยุติการชุมนุมเช่นกัน
แต่ตำรวจก็เป็นห่วงนี่แหละเรื่องของการจราจรนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดค่ะที่สะพานมะควันรังสรรค์
จากคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เชิญค่ะ
สถานการณ์นะคะที่บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์
ค่ะขณะนี้ก็ได้กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะแกนนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งนะคะ
ก็ได้พากลุ่มผู้ชุมนุมค่ะมาอ่านข้อเรียกร้องนะคะ
ต่อหน้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะที่บริเวณนี้นะคะ
โดยใช้เวลาการเจรจานะคะประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ
ก่อนที่จะมีการยุติการชุมนุมแล้วก็คลี่คลายตัวลงค่ะ
โดยขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเปิดการจราจรกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ
ค่ะตำรวจนะคะก็ได้เร่งเคลียร์พื้นที่ค่ะ
บริเวณถนนราชดำเนินนะคะตรงบริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์ค่ะ
เพื่อการจราจรที่เคลื่อนตัวได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ
หลังจากเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะก็ได้มีกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
กลุ่มคนอยากเลือกตั้งค่ะเดินเท้านะคะมุ่งหน้าเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
ซึ่งย้อนกลับไปค่ะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานั้น
แกนนำนะคะนำโดยนายนายอานนท์นำพานะคะ
ได้นำผู้ชุมนุมค่ะรวมตัวกันบริเวณหน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ
เพื่อมุ่งหน้ามายังทำเนียบรัฐบาลค่ะ
โดยจุดประสงค์นะคะก็เพื่อที่จะทำกิจกรรมสั้นๆค่ะ
แล้วก็ได้มีการอ่านแถลงการนะคะที่มีใจความสำคัญนะคะว่า
ต้องการที่จะให้เลือกตั้ง
นั้นเกิดขึ้นภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้า
ตามที่คสช.เคยได้ให้คำมั่นไว้ค่ะ
แล้วก็ได้มีการแสดงสัญลักษณ์ชูสามนิ้วด้วย
ซึ่งเมื่อมาถึงนะคะบริเวณหน้าถนนค่ะ
ผู้กำกับสน.ดุสิตค่ะก็ได้มีการประกาศผ่านรถกระจายเสียงนะคะ
ให้กลุ่มผู้ชุมนุมค่ะยุติการชุมนุมทันทีนะคะ
แล้วก็พากลุ่มมวลชนนั้นกลับบ้านค่ะ
เนื่องจากการชุมนุมในครั้งนี้นั้นนะคะขัดคำสั่งของคอสช. ค่ะ
ซึ่งก็ได้ให้ยุติการชุมนุมนะคะภายใน สิบห้า นาทีค่ะ
แต่กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะก็พยายามที่จะขัดขวางค่ะ
แล้วก็ยังคงยืนหยัดนะคะว่าจะเข้าไปภายในทำเนียบรัฐบาลค่ะ
จึงทำให้ตำรวจนะคะจะต้องมีการกำชับพื้นที่ค่ะ
โดยได้มีการให้ตำรวจนะคะกองร้อยน้ำหวาน
แล้วก็ตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะได้มีการล้อมกลุ่มผู้ชุมนุมไว้ค่ะ
รวมถึงได้มีการนำตัวห้าแกนนำนะคะควบคุมตัวขึ้นรถไปค่ะ
จึงทำให้มีการยื้อยุดจุดกระฉุดกระชากกันเล็กน้อยนะคะ
พร้อมกันนี้ค่ะตำรวจค่ะยังได้มีการประกาศนะคะขอร้องให้มวลชน
อย่าทำร้ายเจ้าหน้าที่นะคะเนื่องจากว่าไม่ได้มีการขัดแย้งกันเป็นการส่วนตัว
นอกจากนี้ค่ะตำรวจก็ยังได้มีการขอร้องนะคะให้ผู้สื่อข่าวค่ะ
รวมถึงสื่อมวลชนนะคะแยกตัวออกจากสื่อมวลแยกตัวออกจากกลุ่มมวลชนค่ะ
เพราะว่าได้มีการกีดขวางนะคะการทำงานของเจ้าหน้าที่
เนื่องจากว่าตำรวจนั้นจะต้องการประเมินมวลชนนะคะ
ซึ่ง เขตชุลมุนในครั้งนี้นะคะตำรวจก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
จึงสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้
จากนั้นค่ะพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้เดินทางมาพูดคุยกับกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
โดยกลุ่มแกนนำนะคะก็ได้มีการอ่านข้อเรียกร้อง
แล้วก็ทำกิจกรรมตามที่ร้องขอค่ะ
โดยใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ จึงได้มีการควบคุมตัว ห้า แกนนำค่ะ
โดยมีนายอานนท์นำพานะคะนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วค่ะ
นางสาวณัฐฐามหัฒนานะคะ นายเอกชัยหังกังวาน
และนายโชคชัยไพบูลย์รัชตะค่ะ
ขึ้นรถควบคุมตัวผู้ต้องหานะคะไปสอบสวน
ค่ะก่อนที่จะมีการประกาศนะคะ
ให้กลุ่มผู้ชุมนุมทั้งหมดนั้นสลายตัวไปค่ะ
แล้วก็เปิดการจราจรกลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
โดยแกนนำนะคะทั้งสิบคนที่บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์นี้

ซึ่งห้าคนแรกนะคะตำรวจก็บอกว่าเข้าข่ายนะคะ
ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่สองนะคะจำนวนห้าคนค่ะ
ขณะนี้นั้นนะคะก็อยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะ

ที่บริเวณสน.พญาไทค่ะ

รายงานจากบริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์
ค่ะ ขอบคุณคุณพลอยสจีนะคะ สรุปแล้ว
แก่นำจากกลุ่มนี้ที่บริเวณ มัคควันรังสะพานมัคควันรังสรรค์
ถูกควบคุมตัวนะคะไปอยู่ที่สนพญาไทย

ตอนนี้ส่วนการจราจรใครที่ใช้เส้นทางนั้น
เย็นวันนี้เปิดการจราจรปกติแล้วค่ะ